มุทรปราการค่ะตำรวจสมุทรปราการจับกลุ่มชายหนุ่มคนนึงนะคะ
เขามีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาขี่ผ่านด่านตรวจแล้วก็ท่าทางมีพิรุษ
ตำรวจก็เลยขอตรวจตรวจที่ตัวเนี่ยไม่เจออะไร

ตำรวจตกใจเพราะมีชุดชั้นในผู้หญิง สามพัน ชิ้นค่ะ
กองอยู่แบบนี้ค่ะ
ภาพที่ตำรวจนำตัวมาแถลงข่าวเขาเอาของกลางมาวางด้วย
โอ้โ ห แชร์กัน ทั่วโลกออนไลน์เหมือนกันว่าตกลงพี่ทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าอาชีพอะไรกันแน่คะ
นึกว่าขายชุดชั้นใน โอ้โหรับสารภาพด้วยนะคะบอกว่าไปขโมยมาจริงๆค่ะนั่นน่ะสิ ค่ะ
ขโมยมาเพราะว่านำมาสำเร็จความไคร่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ผู้ใหญ่ชูชาติดุลยประพัฒนศรก็ชี้ให้ดูของกลาง
ชุดชั้นในหลายไซส์ค่ะ
ทั้งเสื้อชั้นในทั้งกางเกงในนะคะหลายไซส์หลายขนาดด้วยนะคะ
กองรวมกันแบบนี้กว่า สามพัน ตัว
มาได้จากนายพานุพลอยสุวรรณอายุห้าสิบสี่ปี
มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
คือตำรวจบอกว่านายพานุเขาขี่รถผ่านด่านตรวจ
ที่บริเวณกิโลเมตรที่สามสิบแต่ท่าทางมีพิรุษ
ตำรวจขอตรวจค้นตรวจที่ตัวไม่เจออะไร
แต่พอไปเช็คประวัตินายพานุเคยถูกจับ
เคยถูกจับมาแล้วในข้อหารักทรัพย์ก็คือไปลักชุดชั้นในผู้หญิงค่ะ
ก็เลยนำตัวนายพานุไปตรวจที่ห้องเช่าที่ซอยวัดราชโพทองตำบลท้ายบ้าน
ก็เจอภาพนี้ อย่างที่เห็นแบบนี้
กองอยู่กว่า สามพัน ชิ้นนายพานุสารภาพ
ว่าของกลางทั้งหมดก็คือตระเวนไปตามห้องพักไปตามหอพักบ้านเช่า
เวลาเจอผู้หญิงเขาตากชุดชั้นในเอาไว้ก็ไปขโมยมา
ก็ไปสอยมาทีละ ที่ทีละ บ้าน โอ้โห ไป สอยมาแล้วก็นำมาสะสม
สะสมไม่พอสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเลยนะคะเมื่อปีห้าสามเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว
ครั้งนั้นเนี่ยของกลางเป็นหมื่นชิ้นคุณผู้ชม

นี่คือกว่า สามพัน นะ ครั้งนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของกลางเป็นหมื่นชิ้น

นั่นน่ะสิหลักหมื่นเลยเหรอคะนี่มีห้องเก็บเฉพาะหรือเปล่าเนี่ย
และที่สำคัญคือเขามีภรรยานะตอนนั้นน่ะ

แต่เมียอายค่ะเพราะว่าถูกจับแล้วเป็นข่าวเมียเลิกค่ะ
ก็ควรอายนะเป็นดิฉันดิฉันก็อายนะถ้าเป็นหมื่นตัวขนาดนั้นเนี่ย
ทิ้งไปแล้วนะคะตำรวจทำประวัตินายพานุเอาไว้นะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพราะว่าที่ไม่แจ้งข้อหาเพราะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความ
ก็เลยยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็เลยฝากประชาสัมพันธ์
ว่าคุณผู้หญิงคนไหนที่สงสัยว่าชุดชั้นในหายไปถูกสอยไปเนี่ยนะคะ
ให้ไปแจ้งความจะได้มีคนไปดำเนินคดีกับนายพานุนะคะ
แต่ก็ แล้วเดี๋ยวนะแล้วผู้เสียหายจะมีสักกี่คนกัน
ก็ถ้าเกิดจะไปรื้อของกลางดูว่ามันเป็นของฉันหรือเปล่า
เพื่อจะแจ้งความเนี่ยก็ไม่น่าจะกล้ารื้อดูนะคะ
เพราะว่ามันกองเยอะแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าใครอยู่ในพื้นที่นั่นแหละใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วหายไปก็ไปแจ้งความหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชุดชั้นในที่ยึดมาได้ทั้งหมดที่เป็นของกลาง
ก็จะนำมาคัดดูว่าตัวไหนยังดีอยู่
ถ้าตัวไหนดีอยู่จะนำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้
ส่วนตัวไหนที่มีสภาพเก่าแล้วก็ไม่มีใครมาขอคืน
ก็จะนำไปทิ้ง แต่สาวๆอาจจะไม่กล้าไปขอคืนนะคะ

อิตภานุบอกว่านำไปสำเร็จความไคร้นะคะ

ไม่น่าจะอยากขอคืนแต่ต้องแจ้งความค่ะ
ก็คือไปชี้เอาผิดได้แต่ก็คงไม่เอาคืนแล้วล่ะ